ข่าวนี้ให้ดูข้างคุณนัทธพงศ์ก่อน

มันไม่ใช่สิ่งแปลกปลอมอะไรนะฮะ

เพราะว่าที่คุณเขียนเล่นเนี่ยเมื่อสักครู่นี้มันคือจูงู

คือจับงูธรรมดาเดี๋ยวโลกจะไม่จำจับงูคราวนี้แหงเขาเรียกว่าหงาย
หงายให้ดูด้วยมีคนมาถามไงมันอยู่ตรงไหน
พี่รัฐาเลยหงายให้ดู จูงูเต็มเต็มฮะ เออ ครับ

ไม่ไหวแล้ว

อันนี้อันนี้คือกระเจียวงูนะคะเนี่ย โอ้โห โอ้โหไม่เคยเห็นเนี่ย มันเป็นดอกเปล่า
ขอความกรุณาพี่รัฐาให้ดูเฉยพี่อย่าเอานิ้วเขียได้ไหม

พี่รัฐาจับงูเอ้ยเข้าใจ
จับงูเล็กจับงูใหญ่เข้าใจหมด
แต่ข่าวแบบนี้ผมไม่เคยเจอพี่รัฐาหงายงูขึ้นมา

เพราะอะไรก็พี่นักข่าวไปยุเขา

พอดีหงายขึ้นมาแล้วเอ๊ะพี่นักข่าวถามอะไรมันแหลมออกมา
เจียวงูใช้คำว่าเจียวงูเลยเหรอ?
ใช่แล้วฮะนี่คือพี่รัฐานะฮะ
รัฐาตะพานทองในพื้นที่ของจังหวัดอ่างทอง
นี่ถือเป็นมือหนึ่งมือหนึ่งในการจับงูตัวจริงนะครับ
มีข่าวเมื่อไหร่บอกเลยนะข่าวเช้าอารมณ์ดีเนี่ยจัดให้เลย
มีงูให้นะฮะส่วนยายสายยายสายบอกว่าไอ้เนี่ย
แหมไปเชิดชูอะไรกันนักหนามันมาโซยแมวยายไปนะ
โซยแมวยายไปไม่รู้กี่ตัวต่อกี่ตัวแล้วนะครับ
ไหนก็ไหนแล้วติดปลายนวมหน่อยฮะ
ยายสายสายทิ้งอินอลามอายุเจ็ดสิบสี่ปี
อยู่บ้านเลขที่ สี่สิบสี่ หมู่ สี่ ตำบลองครักษ์
อำเภอโพทองจังหวัดอ่างทองนะฮะให้ดูไปเรียบร้อย
ลูกแมวอย่างนี้เหรอใช่เหมือนเป็นร้านสะดวกซื้อเลย
หิวเมื่อไหร่มันก็แวะมากินแมวยาย รอบนี้เนี่ยโดนไปหลายตัวแล้ว
ดีแล้วที่พี่รัฐามาจับไอ้เจ้าเหลือมตัวนี้ไปหรือ
ลืมบอกไว้ห้าเมตรนะไอ้เจ้าตัวนี้ยาวห้าเมตร
หนักยี่สิบ กิโลกรัม กว่าถุงเอาไม่อยู่ฮะ โอ้ตัวใหญ่
ต้องใช้ถังใบใหญ่เบอร์เริ่มเทิม นะฮะ อื ม